เป็นข้อมูลจากคุณวาสนานาน่วมเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโสนะคะ
ก็มีการเผยแพร่ข้อมูลออกมาทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าได้รับข้อมูลจากหน่วยซิลว่าตอนนี้อันนี้คือข้อมูล
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทราบกันอยู่แล้วว่าซิลตั้ง กองบัญชาการส่วนหน้าอยู่ที่โถงสาม
ซึ่งตอนนี้ที่โถงสามมีการระดมคนขวดอากาศเข้าไปที่โถงสามอย่างต่อเนื่อง
กองทัพเรือรายงานว่าตลอดทั้งวันนี้นักดำน้ำอาสากู้ภัย
และนักดำน้ำจากต่างชาติลำเลียงขวดอากาศไปที่โถงสามให้มากที่สุด
ช่วงบ่ายจะนำถึงโถงสาม สี่สิบห้า ขวด
จากนี้มีการนำสายโทรศัพท์ไปถึงหาดพัทยาด้วยนะคะ
แล้วก็มีอุปกรณ์คืออุปกรณ์เนี่ยถือว่าขออภัยนะคะ
การนำสายโทรศัพท์ไปถึงหาดพัทยายังมีอุปสรรคล่าช้ายังไปไม่ถึง

ส่วนนักดำน้ำของซิลตอนนี้เข้ารับผิดชอบให้การดูแลเด็กเก้านาย
หมอภาคคือพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
หมอทหารที่จบซิลอีกหนึ่งนาย
และพยาบาลหน่วยซิลอีกหนึ่งนาย
โดยตั้งเป็นกองบัญชาการส่วนหน้า
เพราะจะต้องเป็นพื้นที่เอาไว้ดูแลเด็กในการปรับสภาพ

ซึ่งพบว่าตอนนี้อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายแล้วนะคะ

ส่วนอีกสองคนอ่อนเพลีย

การให้ทานอาหารมีเกิดขึ้นแล้วนะคะ
เป็นการเริ่มต้นก็คือการรับประทานอาหาร

และก็จะต้องฝึกดำน้ำเมื่อมีความพร้อมต่อไป
ทั้งนี้นะคะหมอภาคเป็นคุณหมอที่จบหน่วยซิล
จะกลับจากการดูแลตรวจสอบสุขภาพของเด็ก
ก็คือกลับมาที่กองบัญชาการส่วนหน้าในโถงสาม
ช่วงเวลาประมาณนี้แหละค่ะ สิบสี่นาฬิกา
ถึงสิบสี่นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
แสดงว่าหลังจากนี้น่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการ
ซึ่งเป็นการยืนยันชัดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ